ศาลเจ้ากวนอูแห่งนี้นั้นเป็นศาลเจ้ากวนอูที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยครับ
ท่านจะช่วยปกป้องคุ้มครองจากศัตรูภัยพาลช่วยให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจต่างๆอีกด้วย
คุณออมบูเบอรี่อาสยาม
Sixth Sense แรงถึงขนาดได้กลิ่นแล้ว สามารถบอกเหตุล่วงหน้าได้ ค่ะ
ถ้าเป็นสถานที่ไหนที่มันมี การเสียชีวิตหรือสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นเราจะได้กลิ่นเป็นเลือด
เขาแค้นทั้งครอบครัวแค้นที่ครอบครัวคุณมีความสุขทั้งทั้งที่ความสุขนั้นมันควรจะเกิดขึ้นกับ

ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำเห็นผู้หญิงตอน ตีห้าว่าผีผู้หญิงอะค่ะนั่งบีบคอพ่ออยู่ ผู้หญิงตอน ตีห้า

ถ้าเสียใจเนี่ยถึงตายนะออมก็จับได้ว่าเขาแบบคุยกับผู้หญิงคนอื่น
เขาบอกว่าปู่เธอมาเป็นตาสีแดงเอาปลายเท้าเนี่ย ร้อนๆเหยียบหน้าอกเขา